แต่ว่าผู้ประกอบการการท่องเที่ยวก็เชื่อว่า
วันหยุดยาว ห้า วันนี้จะสามารถกระตุ้นให้คนเดินทาง
ท่องเที่ยวภายในประเทศมากขึ้น
แต่ก็มองว่าทททควรที่จะวางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยว
ร่วมกับเอกชนแบบบูรณาการ
ซึ่งโครงการที่จะมีออกมาตลอดปีในปีนี้
ก็จะกระตุ้นให้คนท่องเที่ยวกว่า สิบ ล้านคน
เกิดเม็ดโอนหมุนเวียนกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่งในช่วงวันหยุดยาวนี้
นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวประเมินว่า
จะมีผู้คนพากันไปท่องเที่ยวแน่นอน
เพราะวันหยุดยาวหลายวันเป็นแรงจูงใจให้ออกเดินทางท่องเที่ยว
แม้ว่าจำนวนคนจะไม่มากเท่าวันหยุดยาวก่อนหน้านี้
มันก็มีปัญหาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ
ความเชื่อมั่นอะไรมันก็ต่อเนื่องกันมายาวนานมากเลย

ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวคาดว่าคนส่วนใหญ่จะเดินทางท่องเที่ยว
ระยะทางไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานคร
และจะใช้จ่ายเงินราว สองพัน บาทต่อคนต่อทริป
พร้อมทั้งยอมรับว่าการมีวันหยุดยาวบ่อยขึ้น

แต่ก็เห็นว่ารัฐควรทำงานอย่างบูรณาการ
พื้นที่ท่องเที่ยวหรือว่าทาง ภาครัฐเนี่ย
น่าจะมีการส่งเสริมเรื่องการจัดกิจกรรมเชิง วัฒนธรรมนะครับ
หรือว่าจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับ วันหยุด

น่าจะมีอีเวนต์ขึ้นมาในบริเวณแหล่งท่องเที่ยว

แต่ว่าหน่วยราชการต่างๆเนี่ยไม่ได้คิดนอกกรอบไง

ที่จะให้ประโยชน์เกิดขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยว
โดยเอื้อซึ่งกันและกัน
ผู้ประกอบการยังมองว่าแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยว
ทททจัดกิจกรรมลุ้นรางวัลเงินล้านออกมาช้าเกินไป
โดยกิจกรรมที่ว่านี้คือการนำค่าใช้จ่ายทุก ห้าร้อย บาท
ยกเว้นค่าอาหาร มาลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท
มีทั้งตัวเครื่องบินไปจนถึงรถยนต์
ที่สำคัญคือแจกทุกเดือน
ส่วนนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของทททในระยะยาว
ล่าสุดนายยุทธศักดิ์สุพศร
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่า
โหมกิจกรรมในช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงกันยายน
ซึ่งเป็นช่วงที่คนเดินทางท่องเที่ยวน้อย
แคมเปญไทยเที่ยวไทยและรวมใจไทยเที่ยวไทย
เพื่อกระตุ้นให้คนไทยออกมาท่องเที่ยวและใช้จ่าย
กระจายรายได้ไปทุกพื้นที่
ทททกำหนดตารางการท่องเที่ยวชัดเจน
อย่างในเดือนมิถุนายนจะส่งเสริมให้เที่ยวชวนชิมอาหารถิ่นไทย
กระตุ้นให้คนไทยเที่ยวไทยไปชิมอาหารประจำถิ่นของแต่ละภูมิภาค
เดือนกรกฎาคมแคมเปญเที่ยวตามรอยบุญ
เน้นเจาะกลุ่มผู้สูงอายุและครอบครัว
ประกอบกับเทศกาลเข้าพรรษาด้วย
มาเดือนสิงหาคมจะมีโปรแกรมสิงหาพาแม่เที่ยว
วบคู่กับการเจาะกลุ่มสุภาพสตรีเที่ยวสไตล์ผู้หญิง
ขณะที่เดือนกันยายนจะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยโปรแกรมรุ่นใหญ่เที่ยวไทย
เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังเกษียณอายุ
จะสามารถสร้างการรับรู้ได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ล้านคน
กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวได้ร้อยละยี่สิบห้าหรือ สิบสอง ล้านคน
คิดเป็นเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
ค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวเฉลี่ย สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาทต่อคนต่อวัน
ส่วนเป้าหมายตัวเลขการท่องเที่ยวทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน
เพิ่มขึ้นร้อยละสี่ คิดเป็นรายได้ แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาท